เราจะไปดูบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันบ้างตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้เนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนหลั่งไหลมาร่วมพิธีกันมากโดยเฉพาะวันนี้ค่ะ
ก็เป็นวันที่หกนะคะที่มีการเปิดให้กราบและวางดอกไม้จันท
พิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคุณปริสุทธโธ
ไปติดตามบรรยากาศจากคุณพัชวรินพัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เวลาผ่านไป สองชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นเปิดประตูให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา
ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันหยุดก็ถือว่าประชาชนนั้นหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก

หน้าสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่ทยอยเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์กันตั้งแต่เช้านะคะ

ก็พบว่าตอนแรกหลายคนคิดว่าจะต้องมีการมารอคิวเป็นเวลานาน

มีเจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
คอยอำนวยความสะดวกในทุกจุด
ส่งผลให้ใช้ระยะเวลาในการเข้าไปวางดอกไม้จันทร์นั้น
เพียงไม่กี่นาทีก็แล้วเสร็จค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ตั้งใจจะมาวางดอกไม้จันทร์ให้กับ
ก็คือเดินทางมาตั้งแต่ช่วงตีสามนะคะก็ เดินทางมาก็คือไม่ รถก็ไม่ติดขัดอะไรเงี้ยก็สะดวกดีก็มาถึงที่ที่นี่ก็ที่มหาลัยขอนแก่นก็ได้การต้อนรับดีค่ะแบบว่า คนก็ไม่เยอะ

แล้วตอนนี้ก็คือนี่คือพี่สาวก็คือ

แบบมาของหลวงพระคุณมาเจอกันคือลูกอานะคะ

โดยที่ว่าพี่สาวอยู่ที่ขอนแก่นนะคะอยู่ที่นี่

ตั้งใจที่จะมาวางดอกไม้จันทร์ให้หลวงพระคูณ
แล้วก็จะมารอฟังพระสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
แล้วก็จะไปจะไปต่อที่

ก็จะแวะไปพาญาติญาติแวะไปที่วัดบ้านไร่ต่อนะคะ
คือว่าตั้งใจที่จะมาทำให้ให้วันเดียวให้จบเลยนะคะ
แล้วว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยคือ

แล้วก็จะตั้งใจจะนั่งสมาธิส่งให้ท่านไปนะ

สำหรับการจราจรด้านหลังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์

ยาลัยขอนแก่นช่วงเช้าวันนี้ค่อนข้างที่จะมีการชะลอตัวเล็กน้อยนะคะ
หลังจากมีประชาชนเดินทางเข้ามายังศูนย์ประชุมกันจำนวนมาก
แต่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวกในการจราจรที่จะเข้ามาที่นี่ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่เปิดให้ประชาชนนำรถเข้ามาจอดด้านหลังศูนย์ประชุม
แต่ว่าต้องเข้าประตูฝั่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝั่งประถมเท่านั้น
เนื่องจากว่าประตูอีกฝั่งจะต้องปิดเพื่อเตรียมพื้นที่ที่จะมีงานวิ่งขอนแก่นมาราธอนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันหยุดค่ะ
ส่งผลให้ประชาชนนั้นหลั่งไหลเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์กันเป็นจำนวนมากเป็นพิเศษนะคะ
จึงขอแนะนำประชาชนที่จะเดินทางมาที่นี่ขอให้เดินทางมาโดยรถสาธารณะนะคะ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองก็เตรียมรถบัสไว้คอยรับส่งประชาชน
ซึ่งจากศูนย์ประชุมแห่งนี้เองก็มีรถบัสรับส่งฟรีนะคะ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงที่อยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานซึ่งจะมีบริการ
ไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อืม นะครับแล้วก็ ฝากเตือนประชาชนด้วยนะครับเรื่อง ของสภาพอากาศที่อาจจะ ร้อนนะครับ
เพราะว่าทางจังหวัดเองก็มีการย้ำเตือนให้ประชาชนนำร่มติดตัวไปด้วย
หรือว่ายาประจำตัวสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยนะครับ
ใช่ค่ะช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นี่ประชาชนเดินทางไปเยอะนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศการที่ประชาชนเดินทางไปไปร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพ
รวมถึงวางดอกไม้จันทร์เนี่ยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ